กลัวการถูกเช็คโทรศัพท์มือถือสารภาพมันซะดี

ผู้ชายคนนี้นะแค่ภรรยาขยับตัวนิดนึงนะ
แหมพฤติกรรมมันออก ไปดูฮะ
คือต้องบอกว่าในมือของภรรยาเนี่ย

นั่งลุ้นอยู่จะเห็นอะไรป่ะนะ

พักนึงภรรยาขยับตัวนึกว่านักแข้งจะมาไง
นึกว่านักแข้งจะมาเงิบหลบไว้ก่อนเลย

สะดุ้งเลยคือสามีนั่งตัดเล็บในใจคิดว่า
จะเห็นอะไรไหมนะจะเห็นอะไรไหมนะ

คลิปนี้เจ๊ฟิล์มเจ้าของร้านทุเรียนในตลาดสี่มุมเมืองรังสิต

เช็คมือถือพูดทีไรเป็นเหตุกระตุกทุกครั้งเลย
นี่นะฮะทำชาวเน็ตไปดูบอกว่าขำอาการฝ่ายชาย
เห็นอาการแบบนี้มันคือพิรุษนะ
โดนบ่อยจนระแวงไปหมดแล้วสินะฮะ
ไม่ก็มีพิรุษร้อนตัวแน่หลายคนก็บอกว่า

เข้าใจหัวอกของผู้ชายเลย

อาการมันจะระแวงเป็นระยะแบบนี้แหละ

สะดุ้งเลย ต้องมีอะไรละ

แล้วต้องมานั่งติดเขาด้วยนะตอนเขาเช็คอะ